เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดโรงเรียนบ้านเขาแก่งเรียงตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การศึกษาให้แก่เด็กนักเรียน เป็นยอดเงินกว่า สามแสน บาท
และยังมีผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเรียนดีแต่ฐานะยากจนอีกสิบทุน
นอกจากนี้ยังมีนักธุรกิจและกลุ่มผู้ใจบุญร่วมสร้างจุดเช็คอินแห่งใหม่ ตกแต่งสวยงาม
ทำให้บรรยากาศของโรงเรียนบนบ้านเขาแก่งเรียนเป็นไปอย่างคึกคัก
โดยโรงเรียนจะเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
มีครูจำนวน สิบห้า คน และนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน
ดำเนินการก่อสร้างเรียบร้อยแล้ว
พร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ทำให้บริเวณโดยรอบของโรงเรียนเกิดความสวยงาม
เตรียมพร้อมที่จะเปิดเรียนภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้